กลับมาติดตามรายการพิเศษไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุนะครับ
มีผู้โดยสารพลัดตกเรือโดยสาร
ซึ่งกำลังจะเข้าจอดเทียบท่าทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
ณขณะนี้ตำรวจนั้นกำลังพิจารณาจะแจ้งข้อกล่าวหากับคนขับ
และพนักงานเก็บค่าโดยสารไปติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้พร้อมกันครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมเรือค่อยจะเข้าเทียบท่านะครับ
ที่ท่าจอดเรือนานาชาติซอยสุขุมวิทสิบห้าครับ
เนี่ยครับนั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
คือจากคลิปเนี่ยจะเห็นว่าเรือนั้น

แล้วก็มีผู้โดยสารบางส่วนก็ก้าวขึ้นที่ท่าเรือ

แต่มีอยู่ท่านหนึ่งครับพลัดตกลงไปในคลอง
เป็นภาพวินาทีที่กล้องวงจรปิดท่าเรือนานาชาติ
ซอยสุขุมวิทสิบห้า บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ
ขณะที่นายธีรพงศ์ศิลาริสอายุ ห้าสิบ ปี
ก้าวขึ้นจากเรือโดยสารคลองแสนแสบ

ขณะที่นายธิรพลกำลังจะก้าวเท้าออกจากตัวเรือ
ก็เกิดเสียหลักพลัดตกลงไปในคลองแสนแสบ
โดยมีผู้โดยสารรายอื่นพยายามจะช่วยเหลือ

หลังเกิดเหตุตำรวจนครบาลมักกะสัน
ได้ประสานเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำของมูลนิธิปอเต็กตึง

ลอยห่างจากจุดที่ตกประมาณร้อยเมตรนะครับ
สภาพศพพบรอยช่วงต้นคอไหล่
คาดว่าน่าจะเกิดจากการกระแทกกับกาบเรือ
จึงกู้ร่างขึ้นจากคลองแสนแสบ
แล้วนำศพส่งให้แพทย์นิติเวชศาสตร์
โรงพยาบาลรามาธิบดีชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตครับ
พันธุ์ตำรวจโทสืบพงศ์กรุณารองผู้กำกับการสืบสวน

ประสานกับกรมเจ้าท่าและบริษัทครอบครัวขนส่งจำกัด
ให้นำตัวนายวิเชียนธรรมเสมอและนายพรชัยแทร่ย่าว
คนขับและพนักงานเก็บค่าโดยสาร
เรือด่วนคลองแสนแสบมาสอบปากคำ
ในเบื้องต้นทั้งสองยืนยันว่าเป็นเหตุสุดวิสัย
เนื่องจากผู้โดยสารรีบขึ้นจากเรือ
ทำให้ก้าวพลาดตกลงไปในคลองแสนแสบครับ
นอกจากนี้นะครับทั้งคนขับแล้วก็พนักงานเก็บค่าโดยสาร
บอกอีกว่าหลังเกิดเหตุพยายามจะหยุดเรือให้ช่วยเหลือ
แต่ผู้โดยสารที่อยู่บนเรือมีจำนวนมาก
จึงต้องนำไปส่งที่ปลายทาง
ส่วนข้อสังเกตว่าหากมีผู้โดยสารขึ้นจากเรือจำนวนน้อย
จะไม่คล้องเชือกเพื่อให้เรือจอดสนิท
ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงครับ

นายพรชัยพนักงานเก็บค่าโดยสารจะเป็นคนคล้องเชือกกับท่าเทียบเรือทุกครั้ง
จึงจะให้ผู้โดยสารก้าวขึ้นจากเรือ

แต่ผู้โดยสารมักจะรีบขึ้นเรือ
ทั้งๆที่เรือยังเทียบท่าไม่สนิท
แม้ว่าจะแจ้งเตือนก่อนขึ้นเรือทุกครั้ง
ซึ่งบริษัทและทั้งสองคนก็ยินดีให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ
ขณะที่นางนารีและนางสาววรตาศิลาฤทธิ์
ภรรยาแล้วก็ลูกสาวของนายธีรพงศ์ผู้เสียชีวิตนะครับ
เดินทางมาดูศพที่สถานีตำรวจนครบาลมักกษัน

เคยประสบเหตุเรือด่วนคลองแสนแสบระเบิดเมื่อต้นปีที่ผ่านมาแล้วครั้งหนึ่ง
ในครั้งนั้นโชคดีเพราะว่าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แต่ก็ไม่คิดว่านายธีรพงศ์จะมาประสบอุบัติเหตุเพราะเรืออีกจนเสียชีวิต
จนถึงขณะนี้นะครับตำรวจอยู่ระหว่างการพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหา
ขับเรือโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
กับนายวิเชียนและนายพรชัยซึ่งจะต้องตรวจสอบว่ามีใบทะเบียนเรือ
ใบอนุญาตขับเรือถูกต้องหรือไม่เพื่อนำมาประกอบการพิจารณาแจ้งข้อหาด้วย
คุณผู้ชมครับที่ผ่านมาเคยเกิดอุบัติเหตุกับเรือโดยสารในคลองแสนแสบมาแล้วสี่ครั้งนะครับ
ครั้งแรกก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เกิดไฟไหม้เรือโดยสารใกล้ท่าเรือทองหล่อ
ครั้งที่ สอง เมื่อวันที่ สอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก บริเวณท่าเรืออิตันไทยครับ
ผู้โดยสารบนท่าเรือหกล้มจากคลื่นน้ำที่เรือโดยสารขับมาด้วยความเร็ว
ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับ
ครั้งที่สามเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
เรือโดยสารชนโป๊ะท่าเรือวัดเทพลีลา มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยครับ
และครั้งที่สี่ก็คือเมื่อวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมา
ก๊าซเชื้อเพลิงเรือโดยสารระเบิดที่ท่าเรือวัดเทพลีลา
มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บกว่า หกสิบ คนนะครับ